ท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านที่บ้านผืออุดรธานีเนี่ย
กำลังหวาดภาวะผีเป้า อ่า ค่ะ
คือบางที่ก็เรียกแตกต่างกันไปผีปอบผีกระสือผีโพงเนี่ย
แล้วแต่พื้นที่นะฮะแต่เขาบอกเนี้ยมันมา กินเป็ดน่ะ
กินพวกตับไตไส้พุงอะล้วงกินเครื่องในอะ หมดเลย
เห็นไหมค่ะเขาบอกโอ้โหเขากลัวเลยนะฮะแต่บางคนเห็นภาพก็บอกโอ้โห
เจอพวกแมวพังพรหนูตัวเงินตัวทองอะไรมันมากินหรือเปล่า
เพราะว่าบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็อยู่ห่างไกลจากชุมชนนะครับ
เป็นลักษณะเป็นป่านะเป็นที่นาอยู่ห่างจากหมู่บ้าน
สักสองกิโลเมตรอะ อืมแต่เขาก็มองกันว่าถ้าเป็นสัตว์อื่นมากินเนี่ย
ทำไมกินแต่เครื่องใน อ่าเหลือ ตัวไว้แบบเนี้ย มันมันล้วงอย่างเงี้ย ใช่ไหม
นี่เป็ดนะฮะเป็ดสีขาวตัวหนึ่งนะฮะเป็นเป็ดพันไข่
นะครับท่านผู้ชมครับถูกควักกินเครื่องในจนเกลี้ยงท้องนะฮะ
คว้านเข้าไปอย่างนี้เลย โอ้โหที่เกิดเหตุเป็นบ้านสวนนะครับ ค่ะ
เนื้อที่เขาเยอะฮะเจ็ดสิบไร่นะครับอยู่ท้ายหมู่บ้านหลุมข้าว
ในพื้นที่หมู่สองตำบลบ้านเทื่อม อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
เป็นแนวเขตพื้นที่ติดต่อกับอำเภอสะไครจังหวัดหนองคายนะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ นายพร้อมบุญ ค่ะนายพร้อมบุญเจ้าปู่ย่าหรือโจ้ค่ะ
อายุสี่สิบสองปีนะคะรวมถึงน้องชายนะคะ
ก็พาทีมข่าวไปดูเลยค่ะเล้าเป็ดค่ะ
ห่างจากบ้านสักประมาณห้าสิบเมตรนะคะ ขุดเป็นสระน้ำ
เนื้อที่ประมาณสองงาน รอบสระมีรั้วไม้ไผ่
ก็ทำเป็นเล้าเลี้ยงเป็ดนะคะ
เป็ดมีอยู่ทั้งหมดห้าสิบเก้าตัว
อื่นที่ตัวใหญ่หน่อยมีอะไรบ้าง
เขาก็บอกว่าก็มีสุนัข
แต่สุนัขมันมุดรั้วไม่ไผ่ทีทีที
แบบนี้ไม่น่าจะได้นะคะ
นายพร้อมบุญก็เลยบอกว่าสวนนี้เป็นของอา
ก็เลยให้เขามาดูแลเลี้ยงเป็ดไข่เลี้ยงห่านปลูกมะกรูดมะนาวกล้วยน้ำว้า
ที่ผ่านมาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยอะค่ะ จนเช้า ยี่สิบเก้า มีนาคมเขากับเพื่อนรุ่นน้องที่อยู่ด้วยกัน
ก็เอาอาหารไปให้เป็ดแล้วไปเจอเป็ดนอนตายอยู่ขอบสระนี่นะคะ
เขาก็ตกใจนะคะก็ไม่รู้ว่าอะไรมากินเครื่องในเป็ด
เพราะถ้าเป็นสัตว์อื่นมันก็ต้องกินไปทั้งตัวหรือมีบาดแผลตามตัว
แต่เนี่ยเหมือนแบบโอ้โหถูกควักเฉพาะเครื่องใน
แล้วมันเกลี้ยงเป็นรูโบแบบนี้ค่ะ
เขาก็เลยมองว่าเป็นเรื่องลี้ลับหรือเปล่าเป็นการเล่นของหรือเปล่า
คุณสัยมนต์ดำหรือเปล่านี่นะคะก็เลยเชื่อว่าเป็นผีเป้าผีปอบผีโพงหรือกระสือ
แล้ววันที่เกิดเหตุตรงกับวันพระไงคะ คนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านก็เลยบอกว่า โอ้โห
ก็แต่ก่อนคนในหมู่บ้านแถวนี้เขาเล่นของเขาเรียนวิชาคุณสัยมนต์ดำกันเยอะเลย
ก็เลยเป็นไปได้นะที่แบบเป็นการเล่นของวิชาที่เรียนมา
ออกจากร่างคนที่เล่นของแล้วมากินเครื่องในเป็ดหรือเปล่า ไม่รู้ตัวไหนนะฮะ
นี่ค่ะ เพราะว่า มันเรียกกันหลายชื่อนะ ใช่ก็เลยไม่รู้เป็นผีอะไรกันแน่
คือถ้ามาสี่ตัวคงไม่พอกินนะเพราะเป็ดมันไปตัวเดียวอยู่ตอนนี้
อาจจะต้องเป็นตัวใดตัวหนึ่ง ผีชนิดใดชนิดหนึ่ง ก็ไม่รู้ ใช่ อืม
เขาก็เลยบอกว่าก็เป็นวันพระด้วยอะแล้วตอนที่มาทำงานที่สวนตรงนี้วันพระวันแรกที่เห็นนะ
ก็เห็นแสงประหลาดแล้วอะ เห็นอะไรแปลกๆมาตลอดเลยนะคะ ครับ เป็ดเครื่องในหายหมด อืมเอาละเอาว่าส่วนอื่นถูกกัดถูกอะไรไหม ไม่มี อืม ไม่ครับไม่มี มีแต่ ทางก้นเข้าไป ข้างใน หายหมดครับ ก็กลัวเหรอครับ แต่ยังไม่เคยเจอยังไม่เจอ ตับไตไส้พุงหายหมดเลย อ่า อืม
วันดีคืนดีนะครับวันพระจะมี ไฟลอยอยู่สูงๆอยู่ทางทิศตะวันตก เราเห็นเลยใช่ไหมครับ

คือนายพร้อมบุญเขาบอกว่าสมมุติถ้าเป็นคนนะถ้าเป็นคนเนี่ยอันนี้เต่าน้อยแล้วนะ
เอาเรื่องเรื่องนี้ก่อนเรื่องผีโพงผีเป้าอะไรนี่ก่อนถ้าเป็นคนเนี่ยแล้วเข้ามาเนี่ยสุนัขที่เลี้ยงไว้มันต้องเห่า
มีห่านด้วยห่านมันต้องร้องไหนจะเป็ดอีกตั้งหลายตัวมันต้องร้องเสียงดังแต่คืนเกิดเหตุ
ไม่ได้ยินเสียงผิดปกติอะไรเลยนะครับ
วันนี้ก็เลยไปดูกันอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับที่เล้าเป็ดเนี่ยไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ
เจอเต่าตัวนี้ อ่าเดี๋ยวดูดูเต่าหน่อยอ่านี่ฮะ เต่าน้อยตัวนี้นะครับไปอยู่ในเล้าเป็ด
ก็เลยเชื่อว่าสงสัยมาให้โชคนะฮะเดี๋ยวจะลองไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ดู
พรุ่งนี้สามสิบเอ็ดมีนาคมยังทันอยู่ หรือเต่ามันจะออกมาจากออกมาจากท้องเป็ด ใช่ใช่ เหรอคะ ยากไปอะ